ต้องบอกว่าเป็นภัยของแอปหาคู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามิจฉาชีพใช้แอปหาคู่นี่แหละค่ะ
ล่อลวงหญิงสาวมาแล้วก็มีเพศสัมพันธ์
ถ่ายคลิปตอนที่มีเพศสัมพันธ์เอาไว้นะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยเอาไปลงในออนไลน์
เก็บเงินสำหรับคนที่เข้าชมค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเจอกับเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เขาก็ไปแจ้งความตำรวจเนี่ยสืบมาเรื่อย
จนกระทั่งเจอค่ะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะแต่ว่าก่อเหตุแบบนี้แล้วค่ะ
ตำรวจก็นำหมายสารอาญาค้นห้องและควบคุมตัว
สองคนนี้ไว้ได้นะคะเป็นสามีภรรยาวัยรุ่น
ผู้เสียหายแจ้งความบอกว่าสองคนนี้ล่อลวงค่ะ
มอมเหล้าแล้วถ่ายคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์เอาไปขายในสื่อออนไลน์
ก็คือมีภาพเป็นคลิปวีดีโอในลักษณะอนาจารย์นะคะ
มีการสวิงกิ้งคลิปโป๊ก็มีแล้วก็เชิญชวนให้คนเข้ามาร่วมกลุ่มกลุ่มลับนะคะ
แอปเทเลแกรมมีค่าสมาชิกคนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
หรือถ้าจะเข้าชมวีดีโอผ่านเว็บไซต์ก็ต้องจ่ายค่าชมเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนนะคะ
ตำรวจเนี่ย เริ่มต้นจากตรงนี้เลยแล้วก็สืบทราบไปจนกระทั่งว่า
รู้ว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยเป็นผู้ชายผู้หญิงคู่นึงนะคะ
ขยายผลจนรู้ว่าคือนายกันกวีกับนางสาวรสสุคน
เข้าไปดูก็พบว่ามีการโพสต์ภาพมีคลิปโป๊ขณะที่สองคนนี้มีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วก็มีคลิปโป๊ที่สองคนนี้มีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย
ก็ส่วนมากก็จะเป็นกับหญิงสาวคนอื่นนะคะ
รวมกว่าห้าสิบคลิปแล้วหญิงสาวในคลิปเนี่ยส่วนใหญ่ก็สวมชุดนักเรียนชุดนักศึกษาค่ะ
หญิงสาวในคลิปบางรายเนี่ยตำรวจบอกว่ามีอาการมึนเมาครองสติไม่ได้ด้วย นะคะ ครับ
จนหลักฐานครบเนี่ยสิบแปดตุลาคมตำรวจไปขอหมายจับสารอาญา
แล้วก็ไปควบคุมตัวสองสามีภรรยาที่คอนโดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี
ดำเนินคดีข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
นำเข้าข้อมูลที่มีลักษณะลามกนะคะ
หรือสื่อลามกตำรวจยึดมือถือยึดเครื่องคอมพิวเตอร์
แล้วปรากฏว่าพอเอาเครื่องมาตรวจเนี่ยค่ะ
พบสื่อลามกอนาจารย์เยอะเลย
ฉากหลังก็คือห้องนี้แหละที่ตำรวจเข้าไป

ตำรวจก็เลยขยายผลต่อจนพบว่า
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปคุณกาย
เป็นผู้หญิงที่ถูกเหมือนกับล่อลวง
ให้มาถ่ายคลิปโดยที่เจ้าตัวเขาไม่เต็มใจ
มีเหยื่อสองรายเป็นผู้หญิงอายุ สิบแปด กับ ยี่สิบแปด

เขาถูกผู้ต้องหาล่อลวงผ่านแอปหาคู่
พอหลงเชื่อก็ชวนมาที่ห้อง
แล้วก็มอมเหล้าเขามีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วก็ถ่ายคลิปเขาไปเผยแพร่ในกลุ่มลับค่ะ
ก็เนี่ยค่ะเจ้าตัวก็เลยไปแจ้งตำรวจ

ผู้ต้องหายอมรับค่ะว่าทำคอนเทนต์
หลอกเหยื่อให้มาถ่ายคลิปขายจริง
ทำแบบนี้หกเดือนแล้วนะคะ
รายได้เนี่ยหกแสนกว่าบาท

มีเหยื่อมากถึงสิบรายที่ตอนนี้ทยอยเข้าแจ้งความแล้วนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าคลิปเยอะจริงนะคะ